อันนี้หน่อยค่ะอันนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
คิดดูสิรายเดอร์คนนี้เขาจอดมอเตอร์ไซค์

แต่ผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาเอาก้อนหินนะ

แล้วหลังจากนั้นเขามาตีรายเดอร์

รายเดอร์ก็ขึ้นเหมือนกันแล้วก็ตามหาคนที่ก่อเหตุใหญ่เลยค่ะ

อืมมันโยนของหรือว่าอะไรใส่เรา
ตีผมครับเดินมาทางนี้ ไปตีผมอยู่ไฟแดง
ผมจอดรถอยู่เฉยๆครับพี่

พี่ดูสิปากผมแตกแบบนี้
แล้วเขาเดินเข้าไปในซอยนะไปถามแทบจะทุกหลังเลยอะ
ว่าคนที่ทำเขาอยู่ที่ไหน

ใช่ค่ะชาวบ้านแถวนั้นก็พยายามถาม
ลักษณะท่าทางเป็นยังไงอายุประมาณเท่าไหร่
รายเดอร์เขาบอกจริงผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยนะ
จอดรถมอเตอร์ไซค์ติดไฟแดงอยู่แท้

กกตบ้านหนองผักแว่นที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
รถบีเอ็มบีเอ็มก็เสียหายเพราะว่าโดนก้อนหินปลา
ใส่ทุบใส่เนี่ยคุณผู้ชมกระจกก็แตกเป็นรูเลย
อันนี้คือบีเอ็มนะคะคันที่โดนอะ
คุยกับรายเดอร์ฝั่งคนเจ็บหน่อย
อันนี้กระจกที่มันแตกร้าวนั่นนะคะ
ผมเห็นนะผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อดำกางเกงวอร์ม
เขาเอาก้อนหินไปทุบรถแถวนี้ที่ผ่านไปผ่านมา
แล้วมีการปลาหินเครื่องไปใส่บีเอ็มคันดำ
หลังจากนั้นก็วิ่งมาชกปากผมแล้วก็วิ่งหายไปในหมู่บ้าน
ผมก็ต้องตามหาสิเพราะว่าตอนนั้นรอตำรวจมาอยู่ใช่ไหม
ผมไม่รู้จักเขามาก่อนเลยพี่
ผมไม่รู้ด้วยว่าเขามาชกผมเนี่ยมาตีผมเนี่ยเขาทำทำไม

ดูนะคะเราได้ภาพวงจรปิดหลังจากที่เกิดเหตุการณ์
คือนี่หลังจากเกิดเหตุแล้วนะลูกศรแดงคนนี้แหละ
คือคนที่เอาก้อนหินไปทุบบีเอ็ม

เสียงมันอาจจะได้ยินนิดนะ
เขาตะโกนโวยวายแต่ฟังไม่ได้ใจความเหมือนกันว่า
ที่เขาพูดอะเขาพูดว่าอะไรเนี่ยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็เลยมีการเอากำลังเข้ามาปิดล้อม
แถวนั้นนะเพื่อตามหาตัวผู้ชายคนนี้
เพราะว่ารู้ไงว่าผู้ชายคนนี้คงเข้ามาอยู่แถวนี้แหละ
คงอยู่สักซอกนึงอะ ใช่แล้วคุณว่าเจอไหมดอม
ดอมว่าเจอไหมเดินเท้าตามหาแบบนี้
มีทั้งเด็กด้วยนะเด็กก็เยอะนะผู้สูงอายุก็มี จะเจอไหมอ้าวนี่ไง ใช่
นี่คือในโอมค่ะรวบตัวได้เรียบร้อยแล้ว
โอมบอกว่าไงรู้ไหมตอนนั้นน่ะกำลังสร้างบ้านอยู่กำลังก่อสร้างสร้างบ้านอยู่
แต่ว่ารายเดอร์จะมาทำร้ายผม
ผมก็เลยป้องกันตัวแล้วก็ไล่ตี
เหรอแล้วรถที่โดนทุบอะ
ก็ตอนนั้นน่ะเหรอที่ทุบบีเอ็มโกรธ
ตำรวจก็เอ๊ะโอมไม่ใช่ละ
นั่นน่ะสิ เออจะไปโกรธอะไรบีเอ็ม
แล้วรายเดอร์เขาบอกเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาจอดรถติดไฟแดงอยู่

ตำรวจว่าโอมโอมน่าจะ โดนตัวไหนมาเนี่ย
อาจจะมีอะไรในร่างกายหรือเปล่าใช่ไง
ก็เลยดูพูดวกไปวนมาก็เลยคุมตัวโอม

แล้วก็เดี๋ยวต้องแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไปด้วยนะคะ